แม่ท่านนี้นะฮะหัวใจสลาย คือลูกสาวเนี่ยป่วย อืม
ก็พาลูกสาวไปรักษาโรงพยาบาลในตัวอำเภอ ไปปั๊บหมอ ครับ
ลูกคุณไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกคุณแม่นะครับก็รักษาไป
รักษาไปอาการสุดครับคุณผู้ชม
ไม่รู้สึกตัวมีไข้สูง
ในที่สุดน้องเสียชีวิตฮะ จากที่บอกไม่ได้เป็นอะไรมากนะคุณแม่
เสียชีวิตหมอบอกคุณแม่ว่าไงบ้างครับคุณแม่ หมอบอกว่า ขอโทษนะคุณแม่
แค่นั้นเองครับคุณผู้ชมฮะนางสุธิดามณีวิเศษสิริ
ขอความประจำให้ลูกห้าขวบเอง
เสียชีวิตด้วยอาการติดเชื้อในกระแสเลือดครับ
เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเชียงคาน
ตั้งแต่วันที่เก้ามีนาคมที่ผ่านมานะครับ

เริ่มแรกน้องอาเจียนมีไข้

หมอก็เอาเลือดของน้องไปตรวจสามครั้งนะครับ

แล้วร้องกรี๊ดกรี๊ดฉี่รถที่นอนด้วย
ไม่รู้สึกตัวนะปลุกก็ไม่ตื่น

หมอมาตรวจบอกว่าคราวนี้ต้องส่งเข้า

แล้วน้องอาการหนักแล้วแต่ว่า
กว่าจะย้ายโรงพยาบาลใช้เวลาครับ

หมอบอกต้องให้รอให้คนอื่นคนไข้คนอื่น

พอถึงโรงพยาบาลจังหวัดเนี่ยคุณผู้ชม
หมอบอกว่าน้องไม่ไหวแล้ว

สุดท้ายน้องเสียชีวิต

ก็คือ พอแค่จะเอาลูกอะค่ะออกจากเครื่องช่วยหายใจปุ๊บ ลูกเราหัวใจหยุดเต้นอะค่ะคือหัวใจหยุดเต้นต่อหน้าเราต่อหน้าทุกคนคือ หนูเคยเห็นแค่คนอื่นเนาะพอมาเห็นเรา
ก็บอกว่า ขอปั๊มก่อนปั๊ม ปั๊มประมาณสิบนาทีค่ะ
ก็ขึ้นมาจนจนรอบที่สอง

เสียใจค่ะไม่คิดว่า เราจะ ได้เห็นคนที่เรารักเนาะเสียชีวิตต่อหน้าเราทำอะไรไม่ได้ ช่วยไม่ได้ ช่วยไม่ได้เลยนอกจาก บอกว่าคุณหมอคะขอร้อง

คุณปู่คุณย่าของน้องที่เสียชีวิตเนี่ยของน้องโชวาเนี่ยคุณผู้ชม
ทำใจไม่ได้อะเลี้ยงมานะนะครับ
ต้องมาสูญเสียหลานอันเป็นที่รักเป็นที่สุดที่รัก
นะครับนั่งคิดถึงเปิดดูเสื้อผ้าหลานดูของเล่นหลานน้ำตาไหลฮะ
เรียกร้องให้โรงพยาบาลรับผิดชอบครับ
ผู้บริหารของโรงพยาบาลว่ายังไงครับผู้บริหารของโรงพยาบาลเชียงคานชี้แจง
เรื่องนี้บอกว่า โรงพยาบาลได้พูดคุยขอโทษครอบครัวของน้องโชวาแล้วนะครับ
รับในความบกพร่องของโรงพยาบาลที่สื่อสารผิดพลาดกับญาติ
เบื้องต้นนะครับได้เรียกแพทย์ที่ดูแลน้อง
ทบทวนการรักษาแล้วซึ่งแพทย์ยืนยันว่ารักษาตามอาการอย่างเต็มที่
ส่วนการประสานส่งตัวที่มีความล่าช้าทางโรงพยาบาลขอโทษญาติครับ
แล้วก็จะนำไปปรับปรุงแก้ไขด้านการบริการด้านนี้แล้ว
ทั้งนี้โรงพยาบาลรู้สึกเสียใจกับความสูญเสียครั้งนี้นะครับ
แล้วบอกจะเยียวยารับผิดชอบตาม ที่ครอบครัว ขอร้องทุกประการนะฮะเสื้อว่าเหมือนผู้สาวมากเลย